ที่หายไปจากนครศรีธรรมราชสองเดือนกว่า
น้าและหลานทำไมดูน้ำเสียงแบบดูถอนหายใจแบบเหนื่อยหน่ายยังไงไม่รู้
แต่คุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า

แล้วคุณผู้ชมลองฟังไปคิดตามไป

เราจะยุ่งเรื่องเขาจริงเหรอ โอ้โห
แต่เรื่องมันมีความสลับซับซ้อนมาก
ลับซับซ้อนและเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดต้องถึงมือรองผบตรอย่างบิ๊กโจ๊กครับ

เรียกประชุมคณะทำงานครับมาอัปเดตความคืบหน้าการค้นหาห้าชีวิต

สรุปว่าไม่ใช่คดีฆ่ามนุษย์

คือขายที่ดินได้แล้วก็พาไปเที่ยวครับ
เรื่องราวเริ่มต้นที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อน
ทั้งหมดเนี่ยนั่งรถตู้ไปร่วมงานศพที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว
หลังจากนั้นก็ตีรถขึ้นมาในกรุงเทพครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ตอนนั้นยังฝากถึงนางอุสานะ
คนเป็นน้า เป็นน้าของเด็กแล้วก็ มีในลมกรดในแบงก์อะ อืม อ่า
โจ๊กบอกให้พาเด็กมาคืนผู้ปกครองเลย
เพราะเข้าข่ายความผิดพรากผู้เยาว์
ถ้าไม่นำตัวมาคืนแล้วตำรวจไปพบตัวก่อนเนี่ย
โดนหนักนะโดน ดำเนินคดีหนักเลย ครับ
จนกระทั่งช่วงเย็นเมื่อวานครับคุณผู้ชม
ไปเจอตัวทั้งห้าชีวิตก็คือนางอุสาคนเป็นน้า
มีเจอบีมหรือว่านางสาวชนนิการ
มีรุ้งหรือว่านางสาวยาสุมินแล้วก็มีเด็กสองคน

ไปเจอที่ไหน ตรงนี้วัดช่องลมที่ปากเกร็ดครับนนทบุรี
นี่นั่งกันทั้งครบครบไหมห้าคนครบ
อยู่แถวท่าน้ำเนี่ย ทุกคนปลอดภัยดี เออ
แต่แบงค์นี่ไม่เจอนะแบงค์ลมกรดเนี่ยไม่รู้หายไปไหน
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักผ่านไปเองเลยท่านไปเองเลยนะ
ไปสอบปากคำทั้งหมดด้วยตัวเอง
ทั้งหมดเล่าให้ฟังว่าอ๋อพวกเราแยกกับแบงค์
เมื่อวันพฤหัสสบดี ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ย่านลาดพร้าว ค่ะ
แบงค์เนี่ยให้คนขับรถตู้ที่รู้จักกันเนี่ยขับมาส่งที่วัดช่องลม
เพราะแบงค์ก็ตกใจที่เป็นข่าวไง
เป็นข่าวว่าเฮ้ยหรือว่าโดนลักพาตัวหมดทั้งห้าชีวิตเนี่ย
แบงค์ก็เลยแยกไปครับทุกคนยืนยันว่า
ไม่ใช่การลักพาตัวนะ ไม่ได้โดนปืนจี้ตามที่เป็นข่าว ครับ อืม
แต่เป็นเพียงการชวนกันมาท่องเที่ยวเท่านั้นเอง
แล้วพี่มาเที่ยวสองเดือนพี่ไม่บอกที่บ้านสักนิด
โทรกลับไปบอกที่บ้านสักนิดสักแก๊กนึง
ก็ที่ขาดการติดต่อไปเพราะว่า แบงค์เนี่ยทะเลาะกับคนขับรถคนแรก

ทั้งหมดก็เลยลืมโทรศัพท์มือถือทั้งหมดไว้ในรถ
ใช่ไหม เออหลังจากนั้นแบงค์ทำยังไงแบงค์ก็เลยว่าจ้างรถท่องเที่ยวเรื่อยมา อา
โดยไม่รู้ว่าแบงค์เนี่ยมีหมายจับเพราะก็ไม่ได้มีท่าทีมีพิรุธอะไร
หลังจากนั้นตำรวจพาทั้งห้าชีวิตครับที่พบเมื่อวานนี้
ขึ้นรถตู้ไปลงบันทึกประจำวันที่สพปากเกร็ด
แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนจะนำตัวไปส่งที่อำเภอท่าสารา

จนสองทุ่มเมื่อคืนนี้ตกค่ำแล้ว
เจ้าหน้าที่พมพาทั้งห้าคนออกจากห้องสอบสวนครับ
พาไปค้างที่บ้านพักเด็กและครอบครัวที่ปากเกร็ดก่อนหนึ่งคืน
ซึ่งนางอุสาเนี่ยยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ไปเที่ยวเฉ
ไปเที่ยวเฉยไม่ใช่ลักพาตัว
ครับแล้วแบงค์ไปไหนแล้วอุตสา
ลองฟังหน่อยครับอุสาตอบหรือเปล่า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
ไหมคะ ค่ะค่ะ นี่ครับ

ว่ายังไงหรือเปล่าถ้าพี่เปลี่ยนใจนะพี่ก็ให้

ขับรถที่พาทั้งห้าชีวิตมาส่งที่วัดช่องลมคือนวพล

วผลก็เข้าพบตำรวจสพปากเกร็ดครับ
แสดงความบริสุทธิ์ใจนี่ฮะเสื้อน้ำเงินนี่
เขาก็บอกว่าแบงค์ว่าจ้างเขาผ่านเว็บไซต์

โดยเริ่มตั้งแต่ สิบ พฤษภาคม
เขาขับรถไปรับทั้งห้าคนที่จังหวัดพยาว
แล้วก็พาไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่าง
คุณนวพลคนขับรถก็บอกว่าเห็นทุกคนก็มีอิสระดีนะ
ไม่ได้ดูมีการกักขังหน่วงเหนียวหรือว่าใช้อาวุธข่มขู่อะไร
จนถึงวันนี้เนี่ยคุณนวพลบอกว่า
ไอ้ค่าจ้างเนี่ยยังไม่ได้จากแบงค์เลย

รับปากกับนวพลว่าเดี๋ยวผมจ่ายให้นะ
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายโอ้โห
ต่อมาครับวันพฤหัสสบดีที่ผ่านมา
ก็คุณนวพลเนี่ยติดต่อแบงค์ไม่ได้นะ
ก็เลยขับรถพาทั้งหมดออกจากมีนบุรี
รับมาจากที่ซอยลาดพร้าวร้อยสามสิบไปส่งที่วัดช่องลมนี่แหละ
ส่วนสัมภาระกระเป๋าเดินทางของทั้งห้าคนยังอยู่ท้ายรถอยู่เลยเนี่ย

มีรายงานว่า พบเบาะแสในแบงค์แล้วด้วยคุณผู้ชม
อยู่ที่ย่านมีนบุรีและตำรวจเตรียมจะเข้าคุมตัวต่อไปครับ

ว่าคนแรกเนี่ยนพดลใช่ไหม ใช่
ที่มีปัญหากับแบงค์ว่าญาติของนพดลให้แบงค์ยืมเงินไป
แล้วแบงค์ไม่คืนเงินก็เลยทะเลาะกันมีปัญหากัน
แบงค์ก็เลยลงจากรถเปลี่ยนคันมา ใช่
ซึ่งมันสอดคล้องกับคำบอกเล่าของผู้เสียหายคนก่อนนะ

แบงค์เนี่ยก็มีพฤติกรรมแบบ เข้ามายื่นมือมาช่วยเหลือ
ตอนแรกทำเหมือนเป็นมิตรนะแล้วก็สักพักเรียกรับเงินแล้ว
แล้วก็บอกว่าตนเองรู้จักคนใหญ่คนโตระดับเสนาธิการเลย
แต่ว่าพอนวพลก็จะเข้าอีหลอปเดิมเหมือนกันไงไม่ยอมจ่ายค่าจ้างไง